เรื่องของฟุตบอลลีกนะครับมาดูเรื่องราวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมฟุตบอลชายของเราครับคุณผู้ชมครับ
ไทยนั้นจะบุกไปเจอกับอีรักษ์ซึ่งทางด้านซิโก้ครับ
ก็ออกมาเปิดเผยความพร้อมก่อนที่จะพาทีมชาติไทยไปเจอกับอีรักนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับเมื่อวานมีข่าวออกมานะครับว่า

คุณธนมนต์นั้นได้แถลงข่าวเรียบร้อยแล้วว่าเขาไม่คิดจะกลับมารับงานนี้ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวลือนะครับที่ออกมาหลังจา
ที่ทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้น
มีการเปิดรับสมัครผู้จัดการทีมฟุตบอลทุกชุดครับทั้งชายหญิงฟุตซอลรวมถึงฟุตบอลชายหาดนะครับ
แล้วก็มีรายงานว่ามาดามมนครับจะกลับมารับหน้าที่ประธานพัฒนาฟุตบอลหญิงแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
ไม่เป็นความจริงนะครับและที่ผ่านมานางนวลพันธ์ล่ำซำก็ทำผลงานได้ดี
รวมถึงกีฬาฟลอร์บอลครับที่ได้ไปชิงแชมป์โลกทั้งประเภทชายและประเภทหญิงนะครับ
ดังนั้นก็คงไม่มีเวลาว่างเพียงพอที่จะกลับมาดูฟุตบอลอีกแล้วครับ
เรื่องราวของภาพที่เห็นนี้ก็คืองานแถลงข่าวนะครับ
ความพร้อมของทีมชาติไทยที่จะเจอกับอีรักษ์นะครับ
ในการบุกไปเยือนวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
ซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองนะครับก็บอกว่าตอนนี้ครับ
สถานการณ์ก็มีการศึกษาเทปการเล่นของทางอีรักษ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าจักรพันธ์แก้วพรมและสมพรยศ
จะมีรายชื่อเป็น ยี่สิบสาม นักเตะที่จะแข่งกับอีรักษ์
กุญสือทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่าทุกคนมีโอกาสในการเท่าเทียมกันทุกคน
ขึ้นอยู่กับผลงานในสนามเป็นสำคัญ
ส่วนคู่แข่งนะครับเขาบอกว่าไม่ได้กังวล
และไม่ได้สนใจด้วยว่านักเตะจะมีความฟิตมากน้อย
ขณะเชื่อว่ามีความพร้อมสุดขีดก่อนไปเจอกับอีรักษ์ครับ
จริงๆเรามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตามที่เราคาดการณ์อย่างที่บอกไปนะครับ เราเราคิดว่าเขาคงจะใช้ชุด โอลิมปิกมาเสริมก็เป็นจริงนะครับเขาเอาชุดโอลิมปิกที่ไป รอบสุดท้ายที่บราซิลมาสิบเอ็ดคน นะชุดแรกที่เขามาเนี่ยก็คือชุดประสบการณ์มากประสบการณ์ทั้งหมดเลยที่ไปค้าแข้งฉะนั้นเขาก็คิดว่าน่าจะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวหมายความว่าได้ซ้อมโอลิมปิก
ของเขาไปด้วย แล้วเขาอยากให้เขาประมาทนะเพราะว่าเขาคิดว่าเอาชุดไหนมาก็คงชนะได้นะครับ เราก็ต้องมีแผนในการรับมือนะครับ ลุ้นเชียร์กันนะครับแข่งกันที่ชาฮิด ดัสเกอร์ดี้สเตเดียมนะครับที่ประเทศอิหร่านเวลาสามทุ่มตามเวลาประเทศไทยทีมไทยเสมอก็จะเป็นแชมป์กลุ่มทันทีนะครับดังนั้นก็เล่นให้เต็มที่แล้วก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะเข้ารอบอยู่แล้วนะครับเนื่องจากผลในสายอื่นนั้นก็มีผลในการเข้ารอบกับทีมไทยด้วย ครับ